เอกเอกเอก
ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

สดเช้า สดเย็น สดกันให้สะใจ
ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ให้เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป